เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีหนุ่มคนหนึ่งเขาไปซื้อเชื้อเห็ดปลวก

ทีนี้พอฝนมันตกช่วงนี้หน้าฝนเนี่ย
ฝนตกลงมาตกลงมาปรากฏว่ากลับไปดูอีกที
โอ้โห เห็ดเต็มป่าเลยจ้า
ก็ได้เวลาเก็บเห็ดกันสิคะคุณ

ทายาทนะคะหนุ่มรับเหมาก่อสร้างในพื้นที่หมู่แปด
เขาทดลองเพาะเห็ดปลวก
จากเชื้อเห็ดปลวกธรรมชาตินะคุณ

แล้วก็ไปโรยในบริเวณป่าตามธรรมชาติเลย

ทิ้งไว้ประมาณ หกถึงเจ็ด เดือน
พอฝนตกลงมาหน้าฝนตกตกตกตกลงมา
ก็เลยทำให้เห็ดปลวกนี้มันเจริญเติบโตตามธรรมชาติ
มันกลายเป็นดอกเห็ดขึ้นมาแบบนี้

ผุด มาแบบนี้เลย ค่ะคุณ เออเห็น ภาพเลย
คุณจตุรพักษ์บอกว่าการเก็บเห็ดปลวกเนี่ยจะต้องใช้ไฟฉาย
แล้วมาส่องมาเก็บตอนกลางคืนหรือว่ารุ่งสาง
เพราะว่าจะมองเห็นดอกเห็ดชัด
ถ้าหากว่ามาเก็บช้าไม่ทันอะไรรู้ป่ะ

ทันไก่ป่าหรือปลวกมันจะมาคุ้ยมากิน

ซึ่งเห็ดปลวกนี่จริงมันจะออกแค่ปีละครั้งเท่านั้นนะคะ
แปลว่าเขาก็ต้องศึกษาหาข้อมูลหาความรู้ก่อนแหละ
ถ้าไปช้านี่เสร็จไก่ป่านะ
ป่านะไม่ทันนะคะคุณ
คุณจตุรพักษ์เขาบอกว่าเขาก็จะมาเก็บเห็ดไปขาย

ส่วนหนึ่งแบ่งไปประกอบอาหารทานด้วย
ก็ขายอยู่ที่กิโลกรัมละแปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาท

มันทานได้มันเป็นเห็ดปลวกที่ทานได้จริง

คือต้องมีความรู้อย่างที่บอกเขาเอาไปเอาเชื้อไปโรย

แล้วโรยในป่าไม่ต้องทำเป็นโรงเรือนไม่ต้องอะไรเลย
ให้ธรรมชาติมันนำพาไป

เนี่ยเวลาเหมือนร่มที่กางออก

ก็มีก็ต้องไปเก็บมาแล้วก็มาขายสร้างรายได้

วิธีการจะเอาเชื้อธรรมชาติไปโรย

มันคือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติจริงนะ